เมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะครับมีคนร้ายไม่ทราบจำนวนใช้อาวุธปืน
ยิงถล่มบ้านพักผู้สื่อข่าวอาวุโสประจำสำนักงานตำรวจแห่งชาติย่านบุคโล
ทำให้รถยนต์เสียหายนะครับคาดว่าสาเหตุอาจจะเป็นความขัดแย้งกับนายตำรวจระดับสูง
ในเรื่องของการนำเสนอข่าวแต่งตั้งโยกย้าย ขณะที่เจ้าตัวเผยว่าไม่เคยมีปัญหาขัดแย้งกับใคร
เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณภูริพัฒน์บุญนินครับ

วินาทีที่ผู้ต้องสงสัยรถกระจกจากรถเก๋งสีขาวไม่ทราบ
หมายเลขทะเบียนใช้ปืนกราดยิงจากรถเข้ามาในบ้านพักของนายชาติชายสุขสมนึก
นักข่าวอาวุโสประจำสำนักงานตำรวจแห่งชาติแดนบุคโล และเป็นถึงอดีตผู้
อำนวยการสถานีโทรทัศน์โพลิสทีวีเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา
กระสุนกว่าหกนัดพุ่งเข้าที่ฝากระโปรงรถฉลับขึ้นไปโดนกระจกเบาะที่นั่งทั้งสองฝั่ง
ส่งผลให้ตัวรถได้รับความเสียหายทั่วคัน
จากการสอบถามคนในบ้านเล่าว่าประมาณตีสอง
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
แต่ขณะนั้นเป็นเวลากลางดึกจึงไม่มีใครกล้าออกมา

ประมาณตีสองน้องบอกประมาณตีสองนะ

ประมาณนี้กำลังไล่ดู
ความขัดแย้งกับนายตำรวจระดับสูงเกี่ยวกับการเสนอข่าวแต่งตั้งโยกย้าย
ถูกนำมาเป็นประเด็นหลักที่สื่อมวลชนหลายสำนักตั้งข้อสงสัย
ประกอบกับถูกกดดันให้ลาออกจากตำแหน่งผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์โพลิสทีวีเมื่อกลางเดือนที่แล้ว
แต่นายชาติชายระบุว่าไม่เคยมีความขัดแย้งกับใคร
ซึ่งการเสนอข่าวแต่ละครั้งก็เป็นการประชาสัมพันธ์ให้ตำรวจซะส่วนใหญ่
จึงไม่ทราบว่าคนร้ายมีจุดประสงค์อื่นหรือไม่
ไม่เคยมีศัตรูกับใครไม่เคยโดย
เพราะเรื่องข่าวก็ทำกันปกติไม่มีเรื่องแก๊งเรื่องอิทธิพลเรื่องต่างไม่มีเลย
คือตอนหลังเนี่ยมาเป็นพอโปรลิสทีวีเนี่ยส่วนมากนำเสนอข่าวสร้างภาพลักษณ์
เชิงบวกให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็ตำรวจทั่วประเทศได้มากกว่า
ก็ไม่ได้มีพื้นที่ตรงไหนให้เขียน
หลังเกิดเหตุผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเรียกชุดสืบสวนทุกสถานีในกองบังคับการตำรวจนครบาลแปดประชุมเครียดนานกว่าสี่ชั่วโมง แต่จนถึงขณะนี้ยังไม่สามารถตั้งประเด็นใดได้เนื่องจากยังสรุป
ว่านายชาติชายมีปัญหากับคนกลุ่มอื่นหรือไม่
ด้านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุว่าสาเหตุอาจเกิดจากเรื่องส่วนตัวของนายชาติชายเอง
ส่วนตัวไม่ได้มีปัญหาขัดแย้งกับใคร แต่หลายเหตุการณ์อาจสร้างสถานการณ์ขึ้นมา
หากสงสัยว่าใครเป็นคนทำก็ต้องไปให้ปากคำกับตำรวจ
แต่ปฏิเสธตอบคำถามว่าขัดแย้งกับนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่หรือไม่
คำถามอย่างนี้บอกว่าไปถามตากันน่ะนะจำเป็นผม
ทั้งคนร้ายที่ก่อเหตุอุกอาจขึ้นกลางเมือง
ไม่ใช่เรื่องยากที่ตำรวจจะล่าตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
เหตุการณ์ลักษณะนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดขึ้นกับคนในวิชาชีพสื่อมวลชน
แต่การกระทำที่อุกอาจกลางเมืองเช่นนี้
ทำให้สังคมกำลังจับตามองว่านี่เป็นการคุกคามสื่อหรือไม่
ล่าสุดสมาคมผู้สื่อข่าวและช่างภาพอาชญากรรมแห่งประเทศไทย
ออกแถลงการประนามการกระทำของคนร้ายในครั้งนี้
พร้อมเรียกร้องให้รัฐบาลมีมาตรการปกป้องคุ้มครองการใช้สิทธิเสรีภาพสื่อมวลชน
และเรียกร้องให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายมาลงโทษตามกฎหมายโดยเร็ว
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน